คุณผู้ชมเราจะพาไปดูที่จังหวัดสุราธานี
ที่นี่เขามีการสอนแต่งหน้าต้อนรับฮาโรวีน
เป็นการแต่งหน้าผี

น่ากลัวจริงตกใจอะมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลย อย่ายืนอย่างนี้ อย่ามางี้นะ
มันน่ากลัวโอ้ยคุณขนลุกเห็นแล้วสยองเหมือนกันเนาะ
นี่คือผีวิทยาลัยสารพัดช่างสุราธานี

คือทางวิทยาลัยเขาร่วมเปิดหลักสูตรใหม่
สอนการแต่งหน้าเอฟเฟคขั้นสูง
สู่การเป็นมืออาชีพให้กับผู้เรียนผ่านช่องทางยูทูป

ในช่วงที่คุณแบบอยู่บ้านว่างอะ
อาชีพเสริมอะไรต่างแบบนี้นะคะ
ซึ่งในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
ก็จะเป็นวันฮาโลวีนถูกไหม

ทางอาจารย์ผู้สอนเขาก็เลยอยากจะถ่ายทอด
วิชาความรู้เรื่องของการแต่งหน้าเอฟเฟคแนวสยอง
รูปแบบต่างดูคุณดูดิแต่งยังไงให้หน้าเละขนาดนี้

แต่งยังไงให้หน้าเละตาไหลลงมาอย่างนี้ค่ะคุณ

แล้วคือผู้เรียนเนี่ยสามารถนำไปแต่งหน้า
ทำคอนเทนต์แล้วแชร์ทางช่องทางโซเชียลของตัวเองได้เลยนะ
หรือคุณจะรับจ้างแต่งหน้าเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลัก
เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองก็ได้

ต้องบอกว่าเขาแต่งดีมากเหมือนมากเหมือนผีมาก
คือต้องยอมรับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ เอาไปพัฒนาได้ ใน เรื่องของภาพยนตร์ อ่า เป็น อาชีพใช่ค่ะภาพยนตร์เอ่ยงานหนังงานละครต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีการแต่งหน้าเอฟเฟกต์เยอะนะคะแล้วนอกจากนั้นแผนกอื่นๆของทางวิทยาลัยอย่างเช่นแผนกอาหาร เออ
เขาก็สอนทำขนมเค้กไม่ได้มีสอนแต่งหน้าอย่างเดียว
สอนทำขนมเค้กหน้าวันฮาโลวีน
คือโอ้โหคุณดูนะก็จะต้องมีการตกแต่งให้มันเป็นแบบว่าเค้กแนวแนวแฟนตาซี
สีสันก็จะออกไปทางฮาโลวีนสีส้มเอยสีดำเอยอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีแผนกตัดเย็บผ้าสอนการผลิตกระเป๋าหมวกแฮนด์เมดแบบวันฮาโลวีน
มันเข้ากับเทศกาลอุ้ยดูคุณน่ารักมาก
อันนี้กระเป๋าใช่ไหม อยากไปเที่ยวฮาโลวีนหน่อยเดี๋ยวซื้อกระเป๋าไปดีกว่า
คือปกติวันฮาโลวีนเราจะมีแต่เสื้อผ้าไง

โอ้ยผมก็คิดอยู่ผมอะนะมีผีอย่างหนึ่งที่อยากจะเป็นอยากจะเป็น
ผีมารักฉันเธอ เผลอมารักฉันที่ ไม่มี
ซึ่งคนที่ดูอยู่แล้วสนใจนะ
คุณผู้ชมสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์วิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานีได้เลย
เรียนแบบออนไลน์ก็มีนะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะไปเรียนที่วิทยาลัยเองเขาก็มีเหมือนกัน
ติดต่อไปได้นะคะแต่ว่าเขาสามารถเปิดสอนได้ไม่เกินรอบละสิบคนนะคะ
เขาจำกัดจำนวนรอบแต่ถ้าคุณเรียนออนไลน์สะดวกสบายมากเหมือนกันนะคะ
กลางวันเรียนได้แต่กลางคืนเรียนแล้วล้างหน้าเร็ว
ถ้ามันดึกเกินไปคนในบ้านอาจจะตกใจได้